อะเราจะพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องของเอ่อแผนที่
แล้วก็เรื่องของคะแนนกันหน่อยนะคะเดี๋ยวขออนุญาตลุกจากที่นั่งสักครู่หนึ่งก่อนแล้วกันคุณผู้ชม
เพราะว่าเรามีจออยากให้คุณผู้ชมได้ดูกันด้วยนะคะ
ตามดิฉันมาทางนี้เลยนี่ค่ะจะพาคุณผู้ชมมาดูนะคะว่า
ตอนนี้สภาพเป็นยังไงบ้างดิฉันขึ้นกราฟิก immersive ให้คุณผู้ชมเห็นเลย
ดูตรงนี้ค่ะเราทำแผนที่แบบเรียลไทม์เลยนะคะตอนนี้
สีแดงค่อนข้างจะเยอะแต่อย่างที่บอกมันเป็นแค่พื้นที่เพราะสุดท้ายแล้ว
ถ้าดูจากหน้าจอตอนนี้ไบเดนยังนำอยู่นะคะ
นำอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ส่วนทรัมป์เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปด แต่อย่างที่บอกว่ายังนับไม่เสร็จสิ้นนะคะ
ใครได้สองร้อยเจ็ดสิบก่อนคนนั้นแหละคือคนที่จะได้
เป็นประธานาธิบดีคนต่อไป ทีนี้พาคุณผู้ชมไปดู
รัฐที่จะบอกว่าเป็นที่คุณจุธรัฐบอกว่าเป็นรัฐสำคัญ
ที่ทรัมป์จะต้องได้คะแนนหนึ่งในนั้นเนี่ยมี
เพนซิลเวเนียเพนซิลเวเนียยังไม่ได้นับนะคะ
รวมถึงฟลอริดาก็ยังไม่ได้นับเหมือนกันนะคะ
แล้วก็มิชิแกนก็ยังนับไม่เสร็จแล้วก็โอไฮโอ
ตอนแรกเนี่ยโอไฮโอที่ที่ฉันติดตามมาตั้งแต่เช้านะคุณผู้ชม
โอไฮโอไบเดนเนี่ยนับมาแรกไบเดนนำมาอยู่นะคะ
ซึ่งถ้าสมมุติว่าไบเดนขโมยโอไฮโอจากทรัมป์ไปได้เนี่ย
โอกาสที่ใบเดนจะได้เป็นประธานธิบดีก็สูงอยู่เหมือนกัน
ทีนี้ถ้าจะดูเอาที่นับไปแล้วลองดูที่นิวยอร์กหน่อยแล้วกันคุณผู้ชมค่ะ
ที่นิวยอร์กขึ้นมาแล้วนะคะพาคุณผู้ชมไปดูเลย
นิวยอร์กตอนนี้เนี่ยถือว่านับไปประมาณนึงแล้วเหมือนกันนะคะ
แล้วก็ถ้าดูจากที่คุณผู้ชมเห็นในกราฟิกนี้เลย
ไบเดนมานะคะไบเดนยังมาอยู่นะคะ
ค่ะ ก็เนี่ยแหละค่ะ คะแนนตอนนี้ไบเดนได้ไป ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะ ทำได้ไป สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ถือว่านำอยู่เหมือนกัน ทีนี้ถ้าคุณผู้ชมจะลองดูที่เป็นรัฐฐานเสียงจริงๆเนี่ย
เพราะฉะนั้นเราจะขึ้นเป็นสีเทาให้คุณผู้ชมเห็นก่อน
แต่ที่เป็นสีน้ำเงินเนี่ยคือนับไปส่วนใหญ่แล้ว
แต่ถ้าสมมุติว่าคุณผู้ชมลองมาดู ดูนี่ก็ได้ค่ะ
ยังไม่ได้มีการนับครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มแต่เราก็จะค่อยๆไล่ขึ้นมาให้คุณผู้ชมได้ดูกัน
ตามแผนที่ตรงนี้เพราะมันจะไล่จากฝั่งตะวันออกแล้วก็ไล่ไปจนหมดตะวันตก
ไม่อย่างนั้นโอกาสที่จะเป็นประธานาธิบดีคนต่อไปเนี่ยอาจจะน้อยลง
เพราะฉะนั้นนี่แหละคือสิ่งที่เราต้องจับตาดูนะคะ ตอนนี้ขออนุญาตเก็บแผนที่ไปก่อน เดี๋ยวเราไปนั่งวิเคราะห์กันต่อที่โต๊ะนะคะว่า
แล้ววันนี้เนี่ยเราจะสามารถนับคะแนนได้ครบและรู้ผลเหมือนทุกทีหรือเปล่าว่า ค่ะ
วันนี้ใครจะได้เป็นประธานาธิบดีคนต่อไปของสหรัฐอเมริกา
จริงเขาบอกว่าปีนี้ต้องลุ้นยาวอาจจะ ไม่รู้ทั้งหมดหรอกภายในวันนี้เพราะว่ามัน มีไปรษณีย์เยอะมาก เออ ใช่ ค่ะถูก
ก็ต้องดูด้วยว่าบัตรลงคะแนนมันยังมีที่มาไม่ถึงหน่วยอีกเยอะ
เพราะฉะนั้นนั่นก็เป็นตัวแปรสำคัญแล้วก็อย่าลืมว่าการใช้สิทธิ์ล่วงหน้าทั้งทางไปรษณีย์ทั้งออกไปใช้สิทธิ์เนี่ย
เพราะฉะนั้นวันนี้คะแนนส่วนใหญ่ที่มาลงคะแนนนะปัจจุบันเนี่ยจะเป็นของทรัมป์ด้วย

ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ค่ะประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่าทรัมป์เนี่ยเขาพูดเรื่องของไปรษณีย์มาพักหนึ่งแล้วนะบอกว่าใช่
แบบเนี้ยมัน มีการโกงกัน แน่ อืมโกง มโหฬารแน่นอนเขาว่าอย่างนั้นเลย
แล้วต้องรอดูด้วยนะคุณผู้ชมว่าถ้าเกิดสมมุติสมมุตินะคะ
ว่าผลปรายศนีย์นับออกมาแล้วใบเดนได้
ทรัมป์จะยอมไหม เออ ไม่ยอม เขาประกาศเอาไว้ตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว